กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นปีทองแห่งความดราม่า

คือมันเป็นหนังชีวิตเรื่องหนึ่งที่มันแบบฉายซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ
แล้วเหมือนมันมีตอนซีรีส์ใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อย

วันนี้เรารวมมาให้เลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของร็อกสตาร์เบอร์ต้นของเมืองไทยอย่างพี่เสกโลโซบ้าง

ที่ผ่านมาเนี่ย ยังมีเหลืออยู่ พี่รอทนายผมก่อน ผมไม่ได้หนีไปไหนเลย ภาพเจ้าหน้าที่นำกำลังบุกจับเสกโลโซคดียิงปืนขึ้น
ฟ้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังนักร้องดังไม่
ให้ความร่วมมือขังตัวเองอยู่ในห้อง ถือปืนขึ้นลำไลฟ์สดให้คนในโซเชียลเห็นภาพเหตุการณ์แบบนาทีต่อนาที สุดท้ายจนมุมตำรวจทุบพังห้องเข้าไป
บตัวล็อกใส่กุญแจมือ นี่เป็นจุด

ที่ทำให้ร็อกเกอร์ชื่อกระช่อนต้องเดิน
ขึ้นลงศาลเป็นว่าเล่น

สารจังหวัดนครศรีธรรมราชตัดสินจำคุกเสกเป็นเวลาห้าวัน

ขณะที่ทนายความขอยื่นประกันตัวเพื่อสู้ต่อในชั้นศาลอุทธรณ์
ถ้ามึงคงสนใจมากกว่านี้
ถ้าหลอกเป็นกูไอ้
ด่านักการเมืองพูดคุยกับแฟนคลับร้องเพลงกินข้าวเลี้ยงหมาพิเศษไลฟ์หมดไลฟ์จนคนรอบข้างเป็นกังวล
นำมาสู่การแท็กทีมระหว่างอีฟแฟนสาว

และเสือเศรษฐการลูกชายคนโต
รวมด้วยช่วยกันขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิจิตเวท
นำตัวเข้ารักษาอาการไบโพล่าขั้นรุนแรง

เพราะแบบก็ไม่ได้คุยกับใครเลยอะค่ะ

เพราะว่าหนึ่งก็คือบางทีถ้าเราคุยกับโทรศัพท์

มันไม่ใช่ระดับที่เป็นโรคจิตเลยครับ
เป็นแบบอยากจะทำร้ายตัวเองอยากจะฆ่าตัวตาย

แต่ว่าหมอบอกว่าถ้าไม่รักษามันเป็นถึงโรคจิตได้
หลังเข้ารับการรักษาได้ราวหนึ่งเดือน
เจ้าตัวออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
จนกระทั่งเจอมรสุมลูกใหญ่ส่งท้ายหนังชีวิตแห่งปี

หลังสารจังหวัดมีนบุรีตัดสินจำคุก สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือน

คือพรบออาวุธปืนเสพยาเสพติด
และทำร้ายร่างกายคนสนิทของอดีตภรรยา
ทนายความยังคงยื่นหลักทรัพย์ ห้าแสนประกันตัว